วันนี้ในรายการของเราจะมาพูดคุยกับกูรู
ผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับการกินเจและงานเทศกาลต่าง
นั่นก็คืออาจารย์คาทาชินบัญชร
อยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์สวัสดีครับ

เราจะถึงเทศกาลที่เราจะได้ถือศีลได้กินเจกันแล้ว

เทศกาลกินเจกันก่อนเลยฮะ
เริ่มต้นมาจากกลุ่มของชาวจีนนะครับ
ชาวจีนก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ
ก็มีการเริ่มต้นการรับประทานเจขึ้น
จากหลายๆตำนานนะครับ
แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ชาวจีนด้วยนะครับ
ไม่ใช่กินเฉพาะอาหารเจอย่างเดียว
ต้องถือศีลไปด้วยก็คือต้องมี ศีลห้าข้อเลยอืม
จากข้อเดียวไม่พออันนี้ถือว่าครบถ้วนนะฮะ
สำหรับตำนานของการกินเจนะครับ
ก็เริ่มต้นมาจากชาวจีนพ้นทะเลที่เข้ามา
อยู่ในแผ่นดินสยามนะครับ
ก็จะมีการรับประทานเจเป็นกลุ่ม
แล้วก็เริ่มกันที่สารเจ้าบ้างตามโรงเจบ้าง
แล้วก็เรื่อยมาจนถึงพุทธมหายานนะครับ
ก็มีตำนานว่ากันต่างกันไป
บางตำนานก็บอกว่า เพื่อบูชากิวอ้วงหุกโจ้
หรือว่าเทพเจ้าดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า
หรือบาง ตำนานก็จะเกี่ยวข้องกับนักรบนะครับ ครับ
กินเจเพื่อที่จะ เว้นชีวิตสัตว์นะครับ
เพื่อที่จะเป็นกุศลให้กับนักรบต่างบรรพบุรุษ
ที่มีความกล้าหาญก็จะมี หลากหลายประมาณครับ
แต่ที่เมืองไทยเนี่ยที่ยิ่งใหญ่
ก็เป็นเพราะว่านอกจากชุมชนชาวจีนแล้ว
ชาวจีนเองก็มีการแต่งงานกับคนไทย
คนไทยก็เป็นกลายเป็นเชื้อ
คนไทยเชื้อสายจีน คนจีนเชื้อสายไทย ครับ
ลูกหลานต่างก็จะมีแล้วก็เป็นที่นิยมกันขึ้น
เพราะเชื่อกันว่าการรับประทานอาหารเจนั้นเนี่ยเป็นการงดเว้น
เรื่องของอันที่หนึ่งเลยก็คือ
งดเว้นชีวิตคนอื่นชีวิต ผู้อื่นมาต่อชีวิตเราครับ
งดเว้นลมหายใจสัตว์อื่นมาต่อลมหายใจเรา
งดเว้นเนื้อเยื่อเส้นเอ็นของผู้อื่นมาต่อเส้นเอ็นเรา
ปีนี้เนี่ยวันที่ห้าก็เราก็จะสวดมนต์ไหว้พระ
บางท่านก็จะสวดบทพระโพธิสัตว์กวนอิม
บางท่านเนี่ยก็จะนั่งสมาธิถ้าเป็นแบบไทยๆเราก็ง่ายๆนะครับ
สวดไหว้พระทำจิตให้บริสุทธิ์
แล้วก็บางท่านก็จะอธิษฐานจิตขอรับประทานเจ
เป็นระยะเวลา เก้า วันหรือ สิบ วัน
วันก็คือรวมวันที่ห้าล้างท้องด้วย
อันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ อยู่ก่อนรับประทานเจ อาหารล้างท้องใช่
อาจารย์ต้องมีเคล็ดลับในการล้างท้องยังไงบ้างไหมฮะ
เริ่มมื้อแรกรับประทานอาหารเจ
ก็มีข้อว่ารับประทานอาหารเจแบบเบาๆก่อนนะฮะ
เช่นทานข้าวบ้างทานผักบ้างนะครับ
หลายท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะทานเจก็จะมีแต่แป้งหรือเปล่า
จริงแล้วเรามีผักนะฮะหลากหลายชนิดนะครับครับ
และท่านที่แพ้แป้งหรือกลูเตนเนี่ยเราก็ใช้เป็นเรื่องของผักแทนนะฮะ ก็อ่าฮะครับ
วันที่ห้าคือวันล้างท้องเราอาจจะลองกินสักเป็นมื้อเย็น ครับ
คือมื้อสุดท้ายของของการรับประทานอาหารช่วงวันที่ห้า
หรืออาจจะเป็นมื้อกลางวันก็ได้หรือจะทั้งวันเลยก็ได้
หลายท่านก็สามารถหารับประทานอาหารเจได้ง่ายอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้มีเมนูมากมายแล้วก็ไปที่ไหนก็มีเยอะเลย
ตามหลักของพุทธ เถรวาทเนี่ย
ก็จะไม่ได้มีกำหนดไว้ว่าต้องกินเจนะ
อันนี้ บอกก่อน นะฮะว่าไม่จำเป็นก็ได้ครับอ่าฮะ
แต่หลาย ท่านอยากทานก็ถือว่าเป็นกุศลและเป็นช่วงที่หาทานอาหารเจได้ง่ายครับ ครับ
บางท่านก็อาจจะบอกเออถือศีลก็ได้ถูกต้องไหมครับ

อาจารย์แม่เวลาวันนี้ของเราเนี่ยน้อยไปหน่อย
แต่ว่าครั้งหน้าอาจารย์รายการเล่าสู่กันฟัง

อาจารย์มาคุยกันเรื่องกินเจแบบเต็มอิ่มเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าครับอาจารย์สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
กับทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ